เพราะว่าข่าวนี้เนี่ยคนก็วิพากษ์วิจารณ์ เยอะโซเชียลตั้งคำถามครูดูงานยังไงดูงานแต่ที่เหลือเที่ยวบานเลยค่ะคุณผู้ชม อ่าฮะ ครับ
ทำไมสบายใช้งบอะไรอันนี้มีคนเขาถาม
ถูกแล้วมีคนเอาไปเปรียบเทียบกับค่าอาหารกลางวันเด็กหัวละยี่สิบเอ็ดบาท
กับการไปเที่ยวดูงานเนี่ยเจ็ดวันหกคืน
แล้วดูนะไปดูทะเลหมอกไปชมความงามของธรรมชาติ
ไปเดินสกายวอล์กไปร้องเพลง ไปกินอาหารอะไรแบบนี้นะ เออ

หรือว่าอันนี้เป็นรูปช่วงพักผ่อนคุณจริงเขาก็สัมมนาอะไรหรือเปล่า
คือเขาบอกว่าดูงานจริงสามวันแต่ที่เหลือเที่ยวหมดเลย

อ๋อเหรอ เออแต่เรื่องนี้คุณผู้ชมเราก็ต้องรอฟังนะ ฟังการชี้แจงด้วย
โพสต์เรื่องการดูงานของคณะครูอาจารย์
ที่โรงเรียนในจังหวัดนครศรีธรรมราชโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
อยู่ที่นครศรีธรรมราชเขาก็มีการจัดโครงการพัฒนาครู
แล้วก็บุคลากรเจ็ดวันหกคืน
ทีนี้เขามีการจ้างเหมาบริษัททัวร์เลยคุณ
เพจบอกว่ามีการดูงานจริงสามวัน
คือ สิบสี่ถึงสิบหก สิงหา
หลังจากนั้น สิบเจ็ด เป็นต้นไปเนี่ยนะคนในคณะดูงานก็คือคุณครูเนี่ยแหละค่ะ
ไลฟ์ตั้งแต่ตีห้าเลยเช้านี้ชมทะเลหมอกจ้า
ขึ้นยอดดอยจ้ะที่เพชรบูรณ์ต่อกันด้วยเชียงคานค่ะ
จบจากเชียงคานมาลบบุรีค่ะชมเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์
แล้วก็แวะพักที่เพชรบุรีกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพยี่สิบสิงหาคมค่ะ
นี่แหละคนมาวิพากษ์วิจารณ์กันเพียบเลยเกี่ยวกับความเหมาะสมเกี่ยวกับงบประมาณ
แล้วก็โยงไปที่ค่าอาหารกลางวันเด็กหัว ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด บาทแบบนี้นะคะ
ทีนี้เรื่องนี้เราต้องถามสิเราก็เลยถามไปยังนายนพดลรักแก้ว
เป็นผอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสิบสองเนี่ยนะคะ
ก็เปิดเผยบอกว่าตอนนี้ทำหนังสือถึงทางผู้บริหารโรงเรียนแล้ว
ให้รายงานข้อได้จริงที่เกิดขึ้นทุกประเด็นให้ทำหนังสือชี้แจงมานะ
เป็นลายลักษณอักษรเลยจะเอาไปตรวจในขั้นตอนต่อไป
แล้วนักข่าวของเราเนี่ยพยายามติดต่อไปที่ผอโรงเรียนนี้
ยังไม่บอกชื่อโรงเรียนแต่บอกได้ว่าอยู่ที่อำเภอศรีชน
ผอแจ้งกลับมาบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูล
เพื่อที่จะรายงานผู้บังคับบัญชาก็สอดคล้องกันละค่ะ
เพราะว่าผอสำนักงานเขตเนี่ยให้ทำหนังสือชี้แจงไปใช่ไหมดังนั้นกำลังง่วนอยู่กับการทำหนังสือ ชี้แจงไม่ สะดวกจะให้สัมภาษณ์นักข่าว ครับอ่าฮะ
พร้อมนะทั้งสอง โรงเรียนที่เรานำเสนอข่าวไปถ้าพร้อมชี้แจงก็บอกไทยรัฐได้เลย ค่ะ